หนาวเย็นอุณหภูมิจะลดต่ำลงนะคะโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานค่ะดังนั้นนะคะต้องดูแลสุขภาพให้ดี

พัดมาค่ะเป็นมรสุมที่ทำให้เกิดฝนตกแล้วคลื่นในทะเลก็สูงด้วยนะคะดังนั้นชาวเรือชาวประมงก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้ก่อนนะคะเพราะว่าอาจจะเสี่ยงทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
ขณะที่ในพื้นที่ท้องทะเลเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะสังเกตสีค่ะถ้าเป็นสีม่วงแบบนี้แปลว่าคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรดังนั้นเนี่ยชาวเรือฝั่งอ่าวไทยต้องระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะผักฝั่งอ่าวไทยตอนบนรวมถึงตอนล่างด้วยต้องดูแลให้ดีแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยส่วนใครจะไปท่องเที่ยวต้องทำใจนิดนึงค่ะสำหรับสภาพอากาศ

ศากลางวันแดดดีไม่มีฝนค่ะส่วนคลื่นในทะเลภาคตะวันออกสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรแต่ว่าบางพื้นที่ก็จะมีคลื่นสูงหน่อยระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะตอนบนอากาศเย็นในตอนเช้าแต่จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่คลื่นสูงเยอะเลยนะคะ สองถึงสี่ เมตรค่ะเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังท่องเที่ยวกันด้วยความระมัดระวังเช่นกันค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลน่าจะเป็นข่าวดีที่ใครหลายคนรอคอยนะคะเพราะว่าอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสตอนกลางวันแดดดีไม่มีฝนอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบหก องศาเซลเซียสเท่านั้นนะคะก็เป็นช่วงเวลาสุดสัปดาห์ที่จะได้ไปท่องเที่ยวกันหรือว่าจิบกาแฟอุ่นๆกับอากาศหนาวๆแหมมันช่างเข้ากันเป็นอย่างดีแต่ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยหลีกเลี่ยงวิธีที่จะทำให้เกิดอันตรายอย่างเช่นการดื่มแอลกอฮอล์ไม่
ช่วยทำให้คลายหนาวนะคะถ้าหนาวจริงก็หาเสื้อผ้ามาใส่หาผ้ามาห่มค่ะแต่ถ้าหนาวใจแล้วก็ต้องหาคนรู้ใจมาดูแลนะคะตอนนี้เนี่ยไปผิงไฟคลายหนาวก่อนนะคะคุณทุกคนสวัสดีค่ะ